ไปที่เรื่องของที่ฝนตกแล้วน้ำก็ท่วมแล้วนะครับ

บอกว่าน้ำท่วมตอนนี้หนึ่งเมตรนะครับ

พร้อมด้วยทหารและชาวบ้าน

เพราะวันนี้นะครับน้ำส่งกลิ่นเหม็น
หากไม่เร่งเก็บเกี่ยวต้นข้าวจะยืนต้นตายแน่นอนนะครับ

เจ้าหน้าที่ศูนย์ควบคุมไฟป่าภาคกลาง
อาสาสมัครและผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลบางครก
ระดมกำลังช่วยกันเกี่ยวข้าว
แปลงนาของนางสายุดบุษรารักษ์ครับ
เนื้อที่ประมาณ สามสิบ ไร่
โดยน้ำที่ท่วมนาข้าวเริ่มมีสีคล้ำและส่งกลิ่น
แต่นางสายุดไม่มีเงินจ้างรถเกี่ยวข้าวครับ
และไม่มีบุตรหลานที่จะสามารถช่วยทำงาน
เนื่องจากน้ำในนาข้าวสูงเกือบหนึ่งเมตร
คุณยายสายุดเล่าว่าเริ่มปลูกข้าวตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา

สามารถเก็บเกี่ยวได้ตั้งแต่เดือนสิงหาคม
แต่ปรากฏว่านาข้าวถูกน้ำท่วม

เพราะที่ผ่านมาที่นาเคยถูกน้ำท่วมจนนาล่มมาแล้วครั้งหนึ่ง

ครอบครัวก็จะไม่มีเงินใช้หนี้แล้วนะครับ
จึงได้ร้องขอความช่วยเหลือไปยังอำเภอบ้านแหลม

เมื่อได้รับความช่วยเหลือก็รู้สึกดีใจและตื้นตันใจมากแล้วครับ
และต้องขอขอบคุณอำเภอและหน่วยงานต่างที่เข้ามาช่วยเหลือในครั้งนี้

รับรองว่าล่มแน่นอนเหมือนที่ว่านะครับผม

เขาบอกว่าพอได้รับการร้องขอความช่วยเหลือผ่านทางผู้ใหญ่บ้านมา
ว่าตอนนี้คุณยายสายหยุดเดือดร้อนเหลือเกิน

อำเภอก็เลยรีบประสานหน่วยงานต่าง
แล้วก็ขอให้เจ้าหน้าที่เดินทางมาเลยนะ

ลงเรือลงแรงไปเกี่ยวข้าวในนาของคุณยายสายหยุดเลย

ขณะนี้นะครับอำเภอบ้านแหลมประสบปัญหาคือ
น้ำค้างทุ่งทรงกลิ่นเน่าเหม็น

ซึ่งมีพื้นที่ทำการเกษตรประมาณ สองพัน ไร่ครับ

น้ำท่วมขังทำให้พื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากนะครับ